ตามให้ต่อค่ะเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปว่าเอ๊ะพระมหาภัยวัน
เหมือนกับส่งสัญญาณว่าท่านจะลาศิกขาหรือเปล่า ก็เลยเกิดคำถามมาตลอดต่อเนื่องนะคะ ครับ
ว่าตกลงท่านจะศึกหรือไม่ศึกยังไงจนทำให้วันนี้นักข่าวไปที่วัดสร้อยทองที่บางซื่อค่ะ
อืมตั้งแต่เช้าเลยไปถามเรื่องนี้แหละ พระมหาสมปองท่านไม่ได้อยู่วัดนะคะครับ
พระมหาสมปองอยู่วัดพระมหาภัยวันไม่อยู่
พระมหาสมปองเลยตอบแทนเห็นนักข่าวไหมคะ นักข่าวเยอะขนาดนี้เลยอะนี่เต็มเลย
คือพระมหาสมปองท่านโทรศัพท์หาพระมหาภัยวันเลยนะ
แล้วก็เปิดสปีกเกอร์โฟนให้นักข่าวได้ยินเลยนะ
เดี๋ยวค่อยไล่เรียงไปนะคะครับคือมันมีสิ่งที่เป็นการส่งสัญญาณที่ค่อนข้างจะชัดมากก็คือ
ครับทีเนี้ยพอผู้สื่อข่าวไปตามเรื่องนี้กันที่วัดสร้อยทองกันตั้งแต่เช้าเนี่ย
จนถึงขั้นที่โอ้โหพระมหาสมปองท่านถามเลยว่า
วันนี้มีการนัดแนะอะไรกับนักข่าวทำไมมากันถึงมากมายขนาดนี้
ครับ แต่ทีนี้มันมีภาพภาพนี้ด้วยที่เหมือนกับขอบคุณร่ำลาพระมหาสมปอง
มีภาพอบกอดร่ำลาพี่ชายและอาจารย์มีแคปชั่นว่าชอบภาพนี้นะ
แล้วก็มีภาพผู้ชายใส่ชุดขาวทิ้งจีวอนเอาไว้เบื้องหลัง
คือมันหลายภาพมากอะค่ะที่เป็นการส่งสัญญาณนะคะ
ภาพล่าสุดก็คือช่วงสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที ครับ
ก็เป็นภาพแล้วก็มีข้อความแฮชแท็กงานสุดท้ายในผ้าเหลือง
แท็กงานสุดท้ายในผ้าเหลืองเลยอะนะคะครับหลายภาพค่ะ
ที่เป็นการสะท้อนว่าเอ๊ะตกลงแล้วเหมือนกับท่านจะลาศิกขา
วันนี้เราเลยส่งคุณระวีการลงพื้นที่ไป ไปถามพระมหาสมปอง
พระมหาสมปองบอกว่า คือสิ่งที่พระมหาภัยวันท่านโพสต์เฟซบุ๊กอะ
ว่าใกล้จะสลัดปลอกคอขอขอบคุณสิบแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ก็น่าจะเป็นการส่งสัญญาณที่อาจจะชัดว่าท่านอาจจะศึกนะคะ
ก็เลยวีดีโอคอลคุยกันเลยเปิดสปีกเกอร์โฟนให้นักข่าวฟังกันเลยนะคะ
เดี๋ยวลองดูหน่อยนะคะว่าตอนที่พระมหาสมปองได้คุยโทรศัพท์
กับพระมหาภัยวันแล้วก็เปิดให้นักข่าวได้ยินนะคะ
ท่านคุยกันว่ายังไงบ้าง
ไปวันไปวันน้องรัก

ใช่ค่ะก็พยายามจะตอบให้แทนแต่ก็ตอบได้ประมาณคร่าว
แต่ก็พอจะสื่อได้แหละว่าอาจจะจริงว่าท่านจะศึกหรือว่าลาศิกขานะคะ
คือก่อนหน้านี้เชื่อว่าคุณผู้ชมก็ตามข่าวกันอยู่แล้ว
มีกระแสข่าวในลักษณะที่ว่าถ้าพระราชปัญญาสุธีหรือท่านเจ้าคุณอุทัย
รักษาการแทนท่านเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองไม่ได้รับแต่งตั้งให้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาส
พระมหาภัยวันท่านจะศึกนี่นะคะ
ก็พระมหาสมปองบอกว่าพระมหาภัยวันท่านก็ตัดสินใจไม่รอ

ใช่ก็ไม่รอว่าตกลงจะได้ขึ้นมาเป็นท่านเจ้าอาวาสหรือไม่อย่างไร

ซึ่งจริงแล้วพระมหาสมปองท่านบอกว่าท่านเองก็จะศึกนะ
แต่อีกสองปีนะท่านให้เวลาไทม์ไลน์เอาไว้ด้วยเหมือนกัน

ใช่ค่ะทีนี้ลองฟังเสียงพระมหาสมปองดูหน่อยค่ะ
พระเด็จพระคุณท่านก็บอกว่าท่านเป็นพระธรรมดาก็ได้

อาตมาฟังท่านวันนั้นก็รู้สึกว่า
ก็ท่านยังไม่ซีเรียสเลยเราจะซีเรียสทำไมแต่ว่าท่านไพวันท่านจะในประเด็นไม่เกี่ยวกับยศถาบรรดาศักดิ์หรือตำแหน่งนะครับ
ประเด็น ความเหมาะสมความยุติธรรมดีกว่าความยุติธรรมคุณวุฒิวัยวุฒิบารมีความดีทุกอย่างที่มันเหมาะสมฮะ
อะไรที่มันเหมาะสมมากแต่ว่า มีเหมาะสมรองแล้วกันแต่เหมาะสมมากไม่ได้อะไรเงี้ยฮะน้องมองประเด็นนี้ความยุติธรรมมากกว่าแล้วน้องมีตำแหน่งเดียวคือพระลูกวัดสร้อยทอง ก็ไม่รู้จะถวายอะไร เป็นการขอโทษก็ได้ถ้ามีส่วนในการทำให้ไม่ได้ขึ้น ขอบคุณในการ สอนในการให้ ข้อคิดต่างๆก็ถวายตำแหน่งพระลูกวัดสร้อยทองให้กับท่าน ท่านเจ้าคุณละกันอะไรเงี้ยนี่คือความคิดของน้องซึ่งน้องเคยพูดไปแล้วนะการศึกครั้งนี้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
ฝนจะตกแดดจะออกผู้หญิงจะคลอดลูก
นี่นะคะก็อย่างที่พระมหาสมปองท่านบอกค่ะว่า
กระแสตอบกลับก็มีลักษณะที่ว่าเสียดาย

อีกกระแสหนึ่งขออนุญาตพูดตามนะคะ

ใช่ค่ะอยาก ให้ฟัง เสียงลูก ศิษย์ของ พระมหาไพรวัล ท่าน ไพวันก็จะ เน้นประเด็นไม่เกี่ยวกับเรื่องการ ปฏิร
ที่บอกว่าเสียดายค่ะที่ท่านจะศึกนะคะ
เสียดายเสียดายนะครับเสียดายเสียดายมาก
เพราะว่าส่วนมากเราก็ไม่เห็นไม่เคยเห็นพระที่จะออกไป
แบบว่าไปเทศ
หรือ เกี่ยวกับเรื่องธรรมะอะไรอย่างนี้ด้านนอกมากกว่า
ส่วนมากแล้วก็ประชาชนจะเข้ามาที่วัดมากกว่า
ใช่ไหมครับ ครับ
ก็เสียดายที่ไม่อยากให้ท่านได้ลาศิกขาบทไป

จะศึกในวันที่สี่หรือห้าธันวาคมนี้ล่ะค่ะ
ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวทีเดียวเลยในวันนั้น
พระมหาสมปองบอกว่าพอศึกแล้ว
พระมหาภัยวันอาจจะไปทำงานเป็นนักวิชาการด้านพระพุทธศาสนา
ส่วนคำถามที่ว่าที่ท่านศึกไป

พระมหาภัยวันก็ไม่แน่ใจว่าจะไปลงการเมืองหรือเปล่า
แต่พระมหาสมปองขอยืนยันแทนก็แล้วกัน
ขอยืนยันแทนว่าไม่น่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะ
คือพระมหาภัยวันท่านเคยให้สัมภาษณ์อยู่เหมือนกัน ค่ะ

เหตุผลหนึ่งก็เป็นเรื่องของโยมแม่ด้วย
อยากจะไปดูแลโยมแม่ให้เต็มที่ประมาณอย่างนั้น
ส่วนเลิกศึกเนี่ยเขาต้องดูเลิกศึกใช่ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นวันที่สี่หรือว่าห้าธันวาคม